เมืองเก่าของแต่ละจังหวัดส่วนใหญ่นะครับ

แล้วก็มีงานศิลปะอยู่ย่านเมืองเก่าของหลายจังหวัดนะครับ
คราวนี้พาคุณผู้ชมไปที่อาคารตึกแถวย่านเมืองเก่าที่จังหวัดสงขลานะครับ
เขาก็มีนักวาดภาพศิลปินเขาไปวาดรูปบนผนัง

เพราะว่าคุณวัชรีดวงใสพาเราไปเที่ยวที่สงขลากันครับ
ศิลปินช่วยกันละเลงสีเปลี่ยนผนังตามตรอกซอกซอยอาคารต่าง
ในตำบลบ่อยางอำเภอเมืองสงขลาให้มีสีสัน
แหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ในแคมเปญสงขลามหาสนุกสุขได้ทั้งปี
โดยมีศิลปินหลักในการสรรสร้างภาพรวมเจ็ดคน
อกจากนี้ยังมีลูกศิษย์และชาวบ้านในชุมชนได้ร่วมแรงร่วมใจกัน
สร้างถนนเส้นนี้ให้กลายเป็นที่รู้จัก
โดยจัดทำประชาพิจารณ์ถึงสองครั้ง
ชัยวัดเคนรังผู้จัดการโครงการบอกว่า
ภาพที่จะวาดทั้งหมดมี สิบห้า ภาพ สิบห้า จุด

ด้วยตำแหน่งของผนังและเรื่องราวของจุดนั้นๆ
แต่คอนเซ็ปต์โดยรวมคือการแสดงวิถีทางวัฒนธรรมย่านเมืองเก่า
ขณะที่บางรูปมีการสอดแทรกความร่วมสมัยลงไปด้วย
เวลาคนมามองภาพเนี่ย
จะเห็นว่าทุกดีเทลที่เราใส่ลงไป
อารมณ์ของภาพเนี่ย รายละเอียดของเก่าทุกอย่างเนี่ย จะชัดมาก
แล้วเขาจะนึกได้ว่าอ๋อมันคือยุคนี้
มันคือของที่อยู่ในยุคนี้
การคัดเลือกศิลปินแต่ละคนให้เหมาะกับภาพแต่ละภาพ
ก็ต้องดูเทคนิคว่าใครมีความถนัดแบบไหน
เพราะแต่ละภาพจะแตกต่างกัน
โดยจะไม่ทำลายผนังหรือกำแพงเก่าให้เสียหาย
วิธีการทำภาพทั้งหมดทั้งมวลใน
ด้วยคอนเซ็ปต์ของของผมแล้วเนี่ย
ผมจะเน้นเรื่องการไม่ไปทำลายผนังเดิม
คือผมจะอยากให้เสน่ห์ของกำแพงเก่า

หรือไม่ว่าจะไปอยู่ตรงบานเฟี้ยมเก่า ก็ดีนะฮะ
ก็พยายามอยากจะให้เขาได้คงสภาพเดิมได้มากที่สุด
ผมแค่ใส่เรื่องราวและสีสันเพิ่มลงไป
ให้ผนังนั้นมีชีวิตชีวามากขึ้น
พอดีเราได้โจทย์มาว่าอยู่ตรงกำแพงนี้
เดิมเขามีหน้าต่างของตึกบ้านเขา
งั้นเราก็เอาตัว หน้าต่างบ้านให้กลายเป็นประตูเรือไปเลย
เราก็วาดเรือลงไปทับซ้อนกับประตูหน้าต่างบ้านเขาจริงๆ
ทั้ง สิบห้า ภาพจะสะท้อนถึงความเป็นมาและวิถีชีวิตของชาวเมืองสงขลา
โดยมีปราการสิริพาณิชย์
คณะกรรมการอนุรักษ์พัฒนาเพื่อการท่องเที่ยวย่านเมืองเก่า
ซึ่งเป็นชาวสงขลาโดยกำเนิดร่วมทำงานกับศิลปิน
และถ่ายทอดวิถีชีวิตชาวบ้านที่นี่ให้ทีมงาน
เพื่อให้ภาพที่วาดออกมาสมบูรณ์ที่สุด
ภาพแรกก็จะบอกเล่าเรื่องราวของเด็กสามวัฒนธรรมในปัจจุบัน
นะครับแล้วก็มีคนกำลังทาสี
คนทาสีก็จะเป็นภาพในอดีตเป็นภาพขาวดำ
เด็กสามวัฒนธรรมก็เป็น คนไทยนะครับ
แล้วก็คนไทยพุทธคนไทยเชื้อสายจีน
แล้วก็คนไทยเชื้อสายอิสลามมุสลิมนั่นเอง

ปัจจุบันเด็กสามคนนี้ก็อายุประมาณ ห้าถึงเจ็ด ขวบ
เป็นเด็กคนรุ่นใหม่ที่ที่ยังอยู่ในสงขาจริง
นำภาพเรือประมงนะครับขึ้นมาเทียบท่า
ที่ตรงช่องถนนนครนอกนะครับ
เพราะเดี๋ยวนี้ก็ประมงก็เริ่มจะมีบทบาทน้อยลงไปเรื่อยๆ
แล้วก็อีกจุดหนึ่งซึ่งก็รับช่วงต่อก็คือว่า
อาหารที่เอามาแปรรูปจากอาหารทะเลก็คือข้าวเกรียบกุ้ง

ชื่อภาพตำนานข้าวเกรียบสงขลาค่ะ
ซึ่งมีแนวคิดมาจากร้านยินดีสงขลา
ที่ขายข้าวเกลียบมานานร่วมหนึ่งร้อยปีค่ะ
โดยนำมาถ่ายทอดบนฝาผนัง
ให้นักท่องเที่ยวได้ชมกรรมวิธีการทำแบบดั้งเดิมค่ะ
ขณะนี้ศิลปินได้วาดภาพและลงสีแล้ว ห้าถึงหก ภาพ
แต่ต้องเก็บรายละเอียดส่วนสำคัญเพิ่มเติม
ระหว่างนี้นักท่องเที่ยวสามารถไปถ่ายภาพได้
ส่วนใครที่อยากชมทั้ง สิบห้า จุด
คาดว่าสิ้นเดือนนี้จะได้ชมถนนวัฒนธรรมเส้นใหม่
นอกจากจะได้ถ่ายภาพสวยๆ อวดโลกโซเชียลแล้ว
ยังได้ทราบถึงประวัติความเป็นมาของย่านเมืองเก่า
ที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจ
ผสมกลมกลืนกับอาคารบ้านเรือนที่ยังคงเอกลักษณ์ดั้งเดิมเอาไว้
มีห้องแถวไม้และอาคารตึกแถวแบบจีนโบราณปะปนกันทั้งสองฝากฝั่งถนน
แม้อาคารหลายหลังจะมีการปรับปรุงทาสีใหม่
แต่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงโครงสร้างของอาคารเก่า
ยังคงสะท้อนภาพการเป็นเมืองสำคัญและการเป็นเมืองท่าติดทะเล
ทำให้ได้รับวัฒนธรรมจากหลากหลายเชื้อชาติ
ผสมผสานกันเป็นวัฒนธรรมเฉพาะตัวแบบสงขลา
รอนักท่องเที่ยวไปสัมผัสค่ะ
วัชรีดวงใส ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน